สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนแบบนี้แน่นอนครับบนท้องฟ้าของเรานั้นก็จะมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆเกิดขึ้น
โดยเฉพาะกลุ่มก้อนเมฆครับที่จะเริ่มดูเห็นแปลกหูแปลกตา
ช่วงสายในวันนี้ก็มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆแปลกประหลาดเกิดขึ้นนะครับเป็นกลุ่มเมฆขนาดใหญ่ดูน่ากลัวแบบนี้
แต่เห็นน่ากลัวน่ากลัวไม่ต้องตกอกตกใจนะครับนี่คือกลุ่มเมฆที่สามารถที่จะก่อตัวขึ้นได้ในช่วงฤดูฝนนี่เอง
กลุ่มก้อนเมฆเหล่านี้มีชื่อว่ากลุ่มเมฆอาคัสนะครับเป็นกลุ่มก้อนเมฆขนาดใหญ่แล้วก็ลอยใกล้กับผืนโลก
ที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากองค์ประกอบของเมฆเหล่านี้นอกจากจะประกอบด้วยกลุ่มไอน้ำแล้ว
ยังมีกลุ่มฝุ่นละอองที่ลอยขึ้นไปก่อตัวร่วมกับกลุ่มก้อนเมฆเหล่านี้ด้วย
จึงทำให้กลุ่มก้อนเมฆเหล่านี้มีขนาดใหญ่แล้วก็ลอยใกล้ผิวโลก
แน่นอนความชื้นเหล่านี้นั้นก็ถูกพัดมาจากทะเลจากสองทิศทาง
ไม่ว่าจะเป็นกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้
หอบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้พัดเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณภาคอีสาน
รวมถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
นอกจากนี้เองยังมีกระแสลมจากฝั่งตะวันตก
อบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเรา

ความชื้นเหล่านี้ทำให้เกิดการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนเกิดขึ้นนะครับ

ก็สามารถให้จะทำให้เกิดกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
สังเกตว่าเมฆนั้นค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
นอกจากนี้ถ้าหากเราคำนวณต่อไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็พบว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
พื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนตกเยอะหน่อย
ก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตก

ไปเน้นตกในบริเวณพื้นที่อีสานตอนบน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
พื้นที่เหล่านี้คือพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะต้องระวังเรื่องของ
ภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะครับ
และแน่นอนครับถ้าหากเราย้อนกลับไปดูสถิติ
การเกิดฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย
ก็พบว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้จากการตรวจสอบข้อมูลปริมาณน้ำฝน

แต่ว่าบางพื้นที่นั้นถ้าหากเราดูปริมาณน้ำฝนที่เทลงมาแล้ว
ยังคงพบว่าน้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกตินะครับ
โดยจากการตรวจสอบข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมาจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคม
โดยการรวบรวมปริมาณน้ำฝนเปรียบเทียบ

ก็พบว่าปริมาณน้ำฝนนั้นในช่วงเวลาเดียวกัน
พบว่ามีเพียงภาคใต้เท่านั้นที่มีปริมาณน้ำฝนมากกว่าปีที่แล้ว

ส่วนพื้นที่อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคอีสาน
แม้ว่าจะมีฝนตกลงมามากกว่าปีที่แล้ว

ส่วนภาคอื่นครับฝนรวมทั้งหมดที่ตกลงมา
ก็น้อยกว่าพี่แล้วแล้วก็น้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกติด้วย
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนที่เราจะได้เจอกันหลังจากนี้เป็นต้นไปแน่นอนครับ
การบริหารจัดการน้ำนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ